สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนะครับเมื่อวานใครได้ติดตาม
จะถ่ายทอดในเวลาสามทุ่มสิบห้านาทีครับ
การเจอกันของสองทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะครับ
ทั้งชนบุรีแล้วก็ทางการท่าเรือนะครับ
เป็นเอกาซิโก้ของวงการโต๊ะเล็กก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับ
สุดท้ายแล้วเป็นชมบุรีนะครับที่เล่นในบ้าน
แล้วก็เอาชนะไปได้ทำให้พวกเขานั้นยืดสถิติ
ไม่แพ้ใครติดต่อกันสี่สิบสามนัดเหมือนที่เคยทำได้
หลังจากที่จบฤดูการ สองพันสิบสี่ ครับ
เกมที่บลูเวฟอารีน่านะครับบ้านของชลบุรีบลูเวฟ
แฟนก็ถือว่าให้การตอบรับกันพอสมควรนะครับ
กับการเตะฟุตซอลในช่วง สามทุ่มกว่าๆนะครับ

ชุดน้ำเงินชนบุรีลุยมาก่อนแล้วก็นำหนึ่งศูนย์ครับ
จากธนาธรสันธนาประสิทธิ์
ตัวหลังอดีตทีมชาติไทยนะครับจากนั้นหนี สองศูนย์ หักข้อ

จากอภิวัตรแจ่มเจริญ

ก็เป็นทางบลูเวฟนะครับได้อีกสามประตูรวดนะครับท่าเรือ
ความผิดพลาดนะครับ ได้จากพีรพัฒน์แก้ววิไลจิรวัฒน์สอนวิเชียร
และจุดโทษจุดที่สองของโรบันโดนะครับ ห้าสอง ครึ่งแรก
ก่อนที่ประตูนี้ครับในช่วงครึ่งหลังนะครับ
ได้มาในช่วง เหลืออีก ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ
จะหมดเวลานะครับจากชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างไล่ไปทันครับ
แพ้ไปสามต่อห้านะครับการท่าเรือชลบุรีบูเวฟนั้น
ก็รักษาสถิติชนะ หก นัดรวด แล้วก็ไม่แพ้ใครต่อเนื่อง สี่สิบสาม นัดนะครับ
เกมหน้าถ้าพวกเขานั้นไม่แพ้ใครอีก สี่สิบสี่ นัดจะทำลายสถิติเดิมที่เคยทำไว้นะครับ
ในตอนนี้กับปี สองพันสิบสี่ ได้ครับ ผ่านหกนัดนะครับ
ชมบุรี สิบแปด แต้มเต็มนะครับตามด้วยท่าเรือ
แล้วก็อันดับสามเป็นทางบางกอกซิตี้นะครับสิบสี่แต้ม
แล้วก็ทางราชนาวีเนี่ยแต้มเท่ากับบางกอกซิตี้นะครับ
แต่ว่าประตูได้เสียเป็นรองก็เลยอยู่อันดับสี่
อันดับห้านั้นเป็นกรมทางหลวงนะครับทีมน้องใหม่จากดิวิชั่นหนึ่ง
ที่เป็นแชมป์มาแบบไร้ภายนะครับมีอยู่สิบสามแต้ม
เริ่มจะขับเคี่ยวกันสนุกมากขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นไปทุกขณะแล้วครับ